ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะประมาณเจ็ดโมงเช้า
กลางเมืองเลยนะคะที่อาคารเทรนดี้สุขุมวิทสิบสาม
ตำรวจสนลุมพินีเขาได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายคนไทยเนี่ยนะ
ทะเลาะกับชายชาวต่างชาติเป็นชาวฝรั่งเศส
มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันก่อนแล้วก็ผู้ชายที่เป็นคนไทยเนี่ยมีปืน
เอาปืนยิงใส่ชายชาวฝรั่งเศสคนนี้ชายชาวฝรั่งเศสก็พยายามจะบอก
ครับ แล้วผู้ชายคนไทยที่ก่อเหตุเป็นตำรวจค่ะ อ๋อเหรอฮะ
เป็นดาบตำรวจก่อเหตุนี้เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของผู้หญิง
ทีนี้ดาบตำรวจนายนี้พอก่อเหตุเสร็จก็เข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ
อันนี้เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดาบตำรวจคือเสื้อสีส้มนะคะ
แล้วก็มีภาพนี้คือจังหวะที่ชายชาวฝรั่งเศสถูกยิงแล้วแล้วก็ผู้หญิงกำลังช่วยปั๊มหัวใจอยู่
แต่ช่วยไม่ได้อะจนเขาเสียชีวิตอะ ครับ
แล้วก็มีภาพล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเป็นคลิปภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดในซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดทับหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เขาต่อยกัน
นี่ ต่อยกันหน้าร้านเหล้า แล้วก็ชกกันล้มลุกคลุกคลานแบบนี้
คนก็พยายามเข้าไปห้ามอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนที่จะยิงกัน
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเช้าวันนี้
คือร้านเหล้าแห่งนี้เนี่ยตามรายงานคือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กินกันทั้งวันทั้งคืน ก็เลยมาชกกันอยู่หน้าร้านตอนเช้า ถูกต้องค่ะ
ซอยสุขุมวิทย์สิบเอ็ดทับหนึ่งอะค่ะชาวต่างชาติเขารู้กันดีค่ะ
เนี่ยค่ะฝรั่งเขาก็จะมาเที่ยวกันถึงเช้าแบบนี้ค่ะ

ใช่ไล่กันแล้วก็เกิดเหตุยิงกันก็ไล่กันไปเป็นอีกภาพหนึ่ง
ให้คุณผู้ชมดูคลิปไปอะค่ะ ครับ
ดาบตำรวจกันตะพงฮวดศรีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสนลุมพินี
คือคนเสื้อส้มนะคะชายชาวฝรั่งเศสชื่อว่านายมาลิกยาเมล
อายุสี่สิบเอ็ดปีก็คือคนเสื้อดำค่ะ ครับ
ภาพเมื่อสักครู่ทะเลาะกันก่อนหน้าร้านเหล้า
ภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่ดาบตำรวจกันตะพงศ์พยายามที่จะยิงใส่
แล้วก็ยิงไปจริงจริงยิงไปสองนัด ครับ
แล้วก็หลบหนีไปแล้วภาพนี้เป็นสาวพลเมืองดี
กำลังช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายมาลิกนะคะ
แล้วก็มีรอปภของอาคารนี้อาคารเทรนดี้เนี่ยค่ะ
มาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้สุดท้ายนายมาลิกเสียชีวิต
นายมาลิกเนี่ยถูกยิงเข้าที่ศีรษะเลยนะคะ ดาบตำรวจกันตะพงสุดท้ายเนี่ย
มอบตัวที่สอนอลุมพินีแล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุมามอบตัวด้วย
ก็ได้มีการคุมตัวสอบปากคำอย่างละเอียด
จากเหตุการณ์นี้เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยค่ะ
คุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนะคะไปลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุ
ไปที่หน้าร้านร้านนี้ก็คือหน้าอาคารน่ะนะคะ
ที่มีการยิงกันยังมีร่องรอยคราบเลือดอยู่เล็กน้อย
แต่ว่ามีการทำความสะอาดไปแล้ว คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราก็ไปถาม อืม
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าทำงานอยู่
เห็นนายมาลิกชายชาวฝรั่งเศสเนี่ยวิ่งเข้าไปในตึกนี้
แล้วก็มีดาบตำรวจกันตะพงวิ่งตามเข้าไปดาบตำรวจกันตะพงเนี่ย
ถือปืนไปด้วยนะคะนายมาลิกพยายามที่จะส่งสัญญาณมือ
บอก stop stop เนี่ยค่ะดาบตำรวจกันตะพงไม่ stop ค่ะยิงใส่เลย
นายมาลิก็ล้มลง ดาบตำรวจก็วิ่งหนีออกไป
พอยิงเสร็จเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย นายมาลิกก็เหมือนกับไม่มีลมหายใจแล้วนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็พยายามจะช่วยแล้วก็เป็นคลิปภาพที่เราให้ดูไป
พยายามจะปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเสียเลือดเยอะ
ทนไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้ได้ยินเสียงปั้งปั้งอะไรเราก็นึกว่าเขาจุดประทัด
ว่าใครมาจุดประทัดในนี้วะ
พอแงะมองอุ้ยเขายิงกันดีกว่ายิงสองที

แล้วพอพอยิงปั๊บมันก็วิ่งออกมาข้างนอก
วิ่งวางนอกป้าก็รีบออกมาข้างนอกมาดูคนเจ็บอะสงสารเขา

มันก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วมันฝั่งมือเรียก
เราบอกเฮ้ยทำไงแล้วโทรหาตำรวจโทรหา

สักพักหนึ่งแล้วมีใครวิ่งมามาปั๊มหัวใจ
ปั๊มเนี่ยพอปั๊มปั๊บเลือดมันก็ออกปากออกจมูกยิ่งปั๊มยิ่งออกยิ่งปั๊มยิ่งออก

เขาได้มีการพูดอะไรกับป้าไหมครับ
เขาพูดภาษาเขาฟังบอกเขาพูดออกมาแต่ฟังไม่ออกเขาฟังมือเรียก
แต่ไปพูดภาษาอังกฤษฉันบอกอุ๊ยตายแล้วกูจะทำยังไงวันนี้กูก็ฟังไม่ออก
เหมือนฝั่งมือให้เราช่วยอะเหมือนให้เราช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฟังไม่ออกเขาไม่ใช่คนไทยไง
คิดว่ามันต้องมีเรื่องอะไรจากข้างนอกเพราะตรงนี้บาร์เยอะ มันมีบาร์ข้างนอกเยอะ
มันกินกันกินเหล้ากินอะไรพวกนี้มีบาร์เยอะ ใจสั่นหมดเลย เพราะจะไม่เคยเห็นเจอแบบนี้ไง
แล้วพอพอคนยิงมันวิ่งออกไปปั๊บฉันก็รีบวิ่งออกมาไง
พอป้าวิ่งออกมาป้าคิดว่าป้าคิดว่าเขาจะวิ่งกลับมาไอ้คนยิงจะวิ่งกลับมาอีกไหม

ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงก็เล่าว่าทำงานอยู่ได้ยินเสียงดัง
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงประทัดแต่ได้ยินเสียงดังสองนัดนะคะ
ไปดูก็เห็นว่านายมาลิกนอนอยู่ที่พื้นแล้วเห็นว่าถูกยิงเข้าไปแล้ว
นายมาลิกพยายามขอความช่วยเหลือสุดท้ายมีคนมาช่วยแต่ก็ช่วยเอาไว้ไม่ทัน
นายมาลิกเสียชีวิตตอนนั้นบอกว่าตกใจมากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าตกใจจริงไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้กลางเมืองแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาในซอยนี้ก็จะมีคนทะเลาะกันบ่อยนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นคนเมา
เมาทะเลาะกันแย่งผู้หญิงกันเพราะว่าบาร์เหล้าอยู่ไม่ห่างจากคอนโดตรงนี้เท่าไหร่อะค่ะ
สองคนนั้นก็วิ่งมาแล้วก็เหมือนทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันเลย
หัวใจแล้วก็ผู้ชายอีกสองคนก็เข้ามายังกลัวอยู่เลย
คือกลัวแล้วก็ตัวสั่งสั่งมากเลย
อืมคือเช้าแล้วนะเจ็ดโมงกว่าจะแปดโมงแล้วคนก็มาทำงานกันแล้วไง
โชคดีไม่ถูกลุกหลงไปด้วยนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยซอยที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
โอ้โหกินเหล้าเมากันประจำเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ
ซอยสุขุมวิทย์สิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ
เนี่ยฮะหลังจากมีข้อมูลว่านายมาลิกผู้ตายกับดาบตำรวจกันทพงศ์มือปืนเนี่ย

โดยพบว่าทั้งคู่มีปัญหากันมาก่อนที่ร้านแห่งนี้นะครับ
ร้านที่เกิดเหตุเป็นอาคารสองคูหามีระเบียงเอาไว้สำหรับนั่งดื่มกิน
แล้วก็ไม่ได้เปิดให้บริการข้างในนี่ปิดไฟมืดเลยนะครับ
มีโต๊ะสำหรับนั่งดื่มกินกันอยู่นะ
ถามคนแถวนั้นชาวบ้านบอกว่า เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ชาวบ้านบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่ เปิดอยู่ได้ยังไงนะใช่
ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาเป็นร้านกินข้าวกินอาหารเนี่ยนะ
จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาดื่มกินตลอดเปิดเพลงเสียงดังด้วย
คนในพื้นที่เดือดร้อนมากเอือมระอาแต่ไม่มีใครกล้าร้องเรียน
เพราะว่าร้านนี้ มีมือปืนผู้ก่อเหตุเป็นคนคอยดูแล นี่ตำรวจนะ มีตำรวจคอยดูแล อืมค่ะ
และมักมีพฤติกรรมไม่เกรงกลัวใครนอกจากนี้คนในพื้นที่ยังบอกว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะมีหุ้นส่วนกับร้านนี้ด้วย ขณะที่ทั้งสองคนมีปัญหากันอยู่ที่ร้านนั้น อืม
ทีมข่าวของเราจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของพยานแวดล้อมต่างๆนะครับ เดี๋ยวทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นกันแล้วกันนะครับ
ดาบกันตะพงศ์เดินนำหน้านายมาลิกออกมาจากร้านแล้วก็ต่อยเข้าไปที่หน้านายมาลิกก่อนหนึ่งครั้ง
นายมาลิกก็ชกสวนคืน ทำให้ดาบกันตะพงล้มลงไป
หลังจากนั้นมีผู้หญิงคนนึงซึ่งคาดว่าก็คงเป็นคนในร้านนั่นแหละ ไม่รู้ยังไง
อยู่ดีเอาปืนมาตีที่ศีรษะนายมาลิกชาวต่างชาติ
ดาบกันตะพงก็เข้าไปแย่งปืนจากผู้หญิงคนนี้มาแล้วก็ไล่ยิงใส่นายมาลิกไปประมาณ สี่ห้า นัด
ตอนนั้นไม่รู้ว่าอาจจะยังไม่โดนค่ะเพราะว่านายมาลิกเนี่ยวิ่งหนีจากซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดทับหนึ่ง
ไปถึงนู่นฮะอาคารที่เกิดเหตุอาคารในซอยสุขุมวิทสิบสาม
ทั้งสองซอยอยู่ห่างกันสักเกือบหนึ่งกิโล ก่อนที่ดาบกันตะพงจะวิ่งตามมายิง
แต่ดาบตำรวจกันตะพงศ์ไม่ฟังฮะยิงใส่จนเขาเสียชีวิต
หลังก่อเหตุแล้วชาวบ้านบอกว่าดาบตำรวจกันตะพงได้เดินกลับมาที่ร้านที่ตัวเองดูแลอยู่
ที่ร้านเหล้าสุขุมวิทย์สิบเอ็ดทับหนึ่งด้วยท่าทางปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จากนั้นพนักงานของร้าน ก็มาถอดป้ายไฟถอดชื่อร้านออกแล้วก็ปิดร้าน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สังเกตการอยู่มีหญิงสาวสองคนนั่งจักรยานยนต์รับจ้างมาที่หน้าร้านเหล้าแห่งนี้
คุณกิติศักดิ์ก็เลยเข้าไปสอบถามเพราะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีข้อมูลตรงกับของชาวบ้านในพื้นที่
ที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนส่งปืนให้กับดาบตำรวจกันทะพงศ์
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ คุณกิติศักดิ์บอกสงสัยจะใช่ พอเข้าไปถามผู้หญิงคนนี้ไม่พูดอะไรเลย
รีบไขกุญแจเปิดประตูเข้าร้าน ปิดไปเลย อ่า แล้วก็ปิดประตูอย่างเงี้ย เออไม่คุยด้วย
ครับพี่ อันนี้คุณพี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
อันนี้เขาไม่อยากให้ข้อมูลหรือเขาไม่ชอบติ
ติก็ถามดีๆไงก็พยายามถามดีๆแล้วนะ
แต่เขาก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรใช่เปิดประตูเข้าไป
ปิดล็อกก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
นายมาลิกกับดาบตำรวจกันตะพงเนี่ย
มีปัญหาทะเลาะกันเพราะผู้หญิงคนนึง
ผู้หญิงคนนี้คือเป็นคนที่นายมาลิกคบหาด้วย
แต่ผู้หญิงคนนี้ไปขอความช่วยเหลือจากดาบตำรวจกันตะพงศ์
เพราะว่าทะเลาะกับนายมาลิก
จนทำให้นายมาลิกคิดว่าดาบตำรวจกันตะพงไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า อืม
ก็เลยทำให้นายมาลิกกับดาบตำรวจกันตะพงทะเลาะกัน
อันนี้เป็นทีมข่าวเราให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ
ก็พยายามสอบถามมาว่าปัญหามันคืออะไร ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอัครวุฒานีรัตน์ผู้กำกับการสอนอลุมพินีบอกว่าสาเหตุเบื้องต้นก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ
เป็นเรื่องของความไม่พอใจกันเรื่องผู้หญิงแต่ไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาว
ท้าทายจนต่อยกันแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตอนต่อยกันเนี่ยใครเริ่มก่อน
ตอนเกิดเหตุดาบตำรวจกันตะพงไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะคะผู้กำกับสนลุมพินีบอกแบบนี้

เพราะว่าไปปฏิบัติหน้าที่คุมร้านเหล้า
แล้วเมาด้วยค่ะ เมาอยู่ด้วยค่ะ อืม
ผู้กำกับสนลุมพินีบอกว่าเมาอยู่จริง
แล้วอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ

พลตำรวจโทษสุทธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ไปสอบปากคำดาบตำรวจกันตะพงที่ห้องสืบสวน
นลุมพินีด้วยตัวเองไปตั้งแต่ช่วงสาย
แล้วก็บอกว่าดาบตำรวจกันตะพงสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
ก่อเหตุเพราะบันดาลโทษะทะเลาะกันเรื่องส่วนตัว
ทั้งคู่รู้จักกันแต่ไม่ได้มีธุรกิจร่วมกัน
สาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวต้องรอการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนจะมีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
เพราะว่ามีรายงานว่าเด็กเสิร์ฟในร้านยื่นปืนให้ดาบตำรวจกันตะพงศ์
ตรงนี้ยังไม่ได้รับรายงานแต่คดีนี้เบื้องต้นไม่ได้ซับซ้อนอะไร
พฤติการก่อเหตุชัดเจนตอนนี้เบื้องต้นก็เลยมีคำสั่ง
ดาบตำรวจกันตะพงศ์ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
เพราะมีพฤติกรรมการก่อเหตุที่ชัดเจนเป็นคดีอาญายืนยันว่าจะไม่ละ
ด้วยกันตำรวจบอกว่าจะไม่ละเว้นจะสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา ส่วนช่วงก่อเหตุดาบตำรวจกันตพงศ์เขาไม่ได้อยู่ในเวลาการปฏิบัติหน้าที่
ตำรวจผู้บังคับบัญชาก็ยืนยันแบบนี้
ก็เป็นเหตุวิวาทนะครับเป็นเรื่องของการส่วนตัวนะครับผม
บันดาลโทษะเท่าที่ผมทราบจากสอนอว่าเขามีหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่นี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วในระแวกบริเวณใกล้เคียงแถวนั้นอยู่เป็นประ
จำก็มีความรู้จักกับทางผู้เสียชีวิต อืม ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ไปอยู่แถวร้านเหล้าตรงนั้นเป็นประจำ ไม่ ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
ก็ท่านก็ต้องไปดูลูกน้องของท่านว่าไปทำอะไรที่ร้านเหล้าแบบนี้เป็นประจำ
แล้วพกปืนไปด้วยใช่ไหมแล้วชาวบ้านบอกว่า มารับหน้าที่คุมร้านเหล้า
เผลอจะมีหุ้น ส่วนด้วยอะไรเนี่ยอันนี้จริงหรือไม่อะไรอย่างไร มีหุ้น ด้วย
ตำรวจกันตะพงถูกใส่กุญแจมือแต่เขาออกมาเขาก็ใส่หมวกแก๊ปมีผ้าปิดบัง
หน้านะคะแล้วก็ขึ้นรถตำรวจไปเลยอย่างที่เห็นในภาพ
พนักงานสอบสวนบอกว่าจะนำตัวไปฝากขังค่ะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ครับ ก็อย่าลืมดูเรื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ
อาจจะถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายก็ได้
แต่โดยความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วควรจะมีลักษณะแบบนี้ไหม
ค่ะมันถูกต้องเหรอเปิดร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่เซเว่นอี เลฟเว่นไหมอะ ก็
คือสถานบริการสถานบันเทิงตามที่เขากำหนดเอาไว้ต้องปิด
ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเด็กอายุเกินสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้าเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเขาจดทะเบียนเป็นร้านอาหาร
กินข้งกินข้าวอะไรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คุณจะเปิดกี่โมงอันนี้
ตรงนี้เขาคงไม่ได้ห้าม แต่ถ้าขอจดทะเบียนเป็นร้านอาหาร
แต่คุณให้คนดื่มเหล้าในร้านและดื่มเหล้ากันจนถึงเช้าอะ
มันก็ผิดอยู่แล้ว เออมันผิดอยู่แล้ว เขาทำกันเยอะแยะเลยฮะ เขาทำกันเยอะแยะเลยทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
ก็มันก็ถึงเอามาตีกันตอนเช้าไงหรือตีกันยันตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ย
ชาวบ้านก็เดือดร้อนไปด้วยนะครับ